สกรูปนะครับของนักกีฬาคนหนึ่งครับนักกีฬายิงธนู
ซึ่งถือว่าเป็นนักกีฬายิงธนูสู้ชีวิต

ทิ้งท้ายไปจากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีและผมลาไปเลยสวัสดีครับ
บรรยากาศการแข่งขันยิงธนูชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปีนี้

ถือว่าได้รับความสนใจจากบรรดาเยาวชน

เด็กหญิงขวัญจิราสิบหมื่นอายุ สิบเอ็ด ปี
สาวน้อยจากอำเภอสองจังหวัดแพร่
ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นปฐมปีที่๕

เพื่อแบ่งเบาภาระคุณตาที่เลี้ยงดูเธอเพียงลำพัง
จากพ่อแม่ทิ้งไปตั้งแต่อายุเพียงสามเดือนเท่านั้น
เห็นน้องเขาสนใจดีก็เลย ลองชวนดูว่าอยากเล่นไหม
ตอนแรกก็น้องเขาอยากเล่นอยากเล่นมาก
แต่ว่าคันน้องเขาเป็นคันที่น้องเขาใช้นี่เป็นคันผู้ใหญ่

ก็เอามาอัดเพิ่มเวท
เพิ่มทำยังไงก็ได้ให้น้องเขายิงได้
ตอนนี้คะแนนน้องเขาก็ไม่ขี้เหร่เลยนะคะสองร้อยอัพค่ะ จาก
จากช่วงเวลาแค่สามเดือน
ปกติเป็นบางคนก็เป็นปีค่ะถึงจะสองร้อย
Up จาก The Sport Hero ค่ะ
ทำไมแล้ว Sport Hero ถ้าติดแล้วมันจะได้อะไรบ้าง
ได้เงินค่ะ เอาเงินเราอยากได้เงินไปทำอะไร
ไปช่วยตาค่ะ
มีโอกาสได้พูดคุยกับผอสำอาง
ซึ่งท่านดูแลโครงการสปอร์ตฮีโร่มาอย่างต่อเนื่อง
รับนะครับว่าเมื่อได้เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของน้องแพมแล้ว
ถือว่าเป็นเรื่องดีซึ่งการกีฬาแห่งประเทศไทย
จะพยายามผลักดันน้องไปให้ถึงฝั่งฝันครับ
โครงการ Sport Hero ของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
ถือว่าเป็นโครงการที่ที่ดี

ได้มีโอกาสได้รับการฝึกซ้อม
ได้เข้ามาทำการฝึกซ้อมแล้วก็มีค่าตอบแทนให้นักกีฬา

พอรู้ว่ามีโครงการแบบนี้พี่ๆเข้าทำเป็นนักกีฬาแล้วนี่มีค่าตอบแทน
แล้วเป็นรายเดือนมีค่าแทนผู้สอนด้วย
แล้วเขาก็ในสภาพที่ความเป็นอยู่ของเขาเองเนี่ย
เขามีความพยายามที่อยากจะเข้าสู่โครงการ

ครั้งนี้เนี่ยถ้าผลงานเขาไม่ขี้เหร่นะ

เราก็คิดว่าเราจะนำเสนอต่อคณะกรรมการบริหารโครงการ ให้ให้มีการพิจารณานักกีฬาเข้าสู่โครงการได้
ไหมล่ะครับว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่น หวังว่าน้องแพมจะได้รับข่าวดี ได้เข้าร่วมโครงการ Sport Hero ดังใจหวังนะครับ ชนะสมบูรณ์ถ่ายภาพ ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน